เล็กบอลมีหนึ่งรายการนะครับที่ไทยรัฐทีวีถ่ายเท่าสด
ตอนนี้โอ้โหมีซุปเปอร์ไต้ฝุ่นในพาตักนะครับ

ดังนั้นเนี่ยการรับมือกับพายุในการแข่งขันกีฬานั้น
เป็นอย่างไรติดตามได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
จากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นเนพาตักที่พัดถล่มเกาะไต้หวันตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม
ส่งผลกระทบต่อภาคส่วนต่างของไต้หวันอย่างกว้างขวาง
แต่อย่างไรก็ตามการแข่งขันวอเล็กบอลชายชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชีย
ที่เมืองเกาสงทางตอนใต้ของไชนีสไทเปก็ยังคงเดินหน้าจัดการแข่งขันต่อไป
ทีมชาติไทยที่เพิ่งคว้าแชมป์อาเซียนจากประเทศเมียนมา
จำต้องเลื่อนไฟล์เดินทางหนึ่งวัน
ก่อนจะเดินทางถึงเมืองเกาสงในช่วงหัวค่ำของวันศุกร์ที่ แปด กรกฎาคม
แม้จะมีเวลาปรับสภาพร่างกายน้อยเพราะต้องลงแข่งขันต่อในวันรุ่งขึ้นทันที
แต่เป้าหมายยังไม่เปลี่ยนแปลง คือการติดอันดับหนึ่งในห้าให้ได้ คือในสภาพทีมขณะนี้ถือว่าโอเค เพราะก่อนที่จะไป
พม่าเนี่ยเราก็ได้แข่งถ้วยกอแล้วนะฮะทุกทุกตำแหน่งน่าจะลงตัวนะฮะตรงนั้นแล้วก็ไปคราวนี้เราเจอทีมใหญ่ๆในระดับเอเชียเราอยู่สาย A ร่วมกับไต้หวันก็พยายามทำลำดับให้ดีที่สุดนะครับพยายามทำให้อยู่ลึกๆแรงต้นๆนะครับเพื่อเล่นรอบต่อๆไปครับตรงนั้น
แล้วก็อย่างหนึ่งเด็กชุดนี้อยู่ในช่วงที่กำลังพัฒนา
อย่างไรก็ตามพายุในพาตักได้ส่งผลกระทบต่อการแข่งขัน
เมื่อมีสามชาติคือจีนกาต้าและปากีสถาน
ที่ยังไม่สามารถเดินทางมาแข่งขัน

ทำให้ฝ่ายจัดการแข่งขันต้องปรับโปรแกรมขนาดใหญ่
โดยทีมเหล่านี้จะต้องไปแข่งขันในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม
ซึ่งเป็นวันกำหนดพักแทน
สำหรับเรื่องของพายุก็มีผลกระทบนะคะ
ของการแข่งขันในเรื่องของการปรับเวลาแล้วก็

เนื่องจากว่าการเดินทางของทีมเนี่ยมาล่าช้า
สำหรับนักกีฬาที่มีผลกระทบก็คือ

ต้องย้ายวันแข่งไปเพราะว่าไม่สามารถ

แม้จะเป็นเมืองที่ไม่ได้รับผลกระทบจากพายุมากนัก
แต่สภาพอากาศก่อนวันแข่งขันยังคงมีฝนตกหนักและมีลมแรง
และมีเที่ยวบินล่าช้าต้องถูกยกเลิกไฟลต์ไปหลายเที่ยวบิน
วอเล็กบอลชายยูยี่สิบจะลงแข่งขันประเดิมสนาม
พบกับทีมชาติคาซักสถานในเวลา สิบสี่ นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
โดยรายการนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามให้กำลังใจนักวอเล็กบอลไทย
ผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวี
วิรวิทย์เจริญเชื้อ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน